ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มแหมต้องบอกว่าเป็นเสือสิ้นลายซะแล้ว
ตอนนี้ถอดเขี้ยวถอดเล็บกลายเป็นแมวเมียว

เอาต้องได้สิคุณหนุ่มแท็กพระรันยูคนนี้นะคะ
เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยสลัดคราบของเพลย์บอยออกไปเลยค่ะคุณ
หลังจากที่ออกมาประกาศแต่งงานกับไฮโซเบลนัทพร

ก็คือเป็นสามีของพี่ธัญญาธัญเรศนั่นแหละ
ตอนนี้เนี่ยก็พ่วงอีกหนึ่งตำแหน่งนอกจากเป็นเจ้าบ่าว

ก็เตรียมตัวจะเป็นคุณพ่อมือใหม่นะจ๊ะ
ตอนนี้เนี่ยพี่แท็กเขาก็ยอมรับเลยว่าแหม
เขาสลัดคราบเพลย์บอยทิ้งนะจ๊ะ
เพราะว่าตอนนี้จะเป็นแฟมิลี่แมนแล้ว
เพื่อลูกชายตัวน้อยที่กำลังจะลืมตาดูโลกในช่วงกลางปีนี้ค่ะ
ไอ้ลุคเพย์บอยเนี่ยผมบอกเลยนะครับมันเป็นอดีตไปแล้วครับพี่

ตอนนี้คำว่าแบดบอยเปลี่ยนเป็นเฟรมลี่แมนดีกว่าครับ
แล้วถามว่าถอดเสื้อเล็บไหมพี่ครับ

แต่ว่ามันจะจำสินอยู่หรือเปล่า

ก็เปลี่ยนไหมมันก็เปลี่ยนในระดับหนึ่งแหละครับผม
แต่ว่าลุคเราก็เป็นลุคปกติครับผม
แต่ว่าอาจจะมีลุคแฟมิลี่แมนเข้ามาบ้าง
เห็นไหมล่ะออกมาประกาศชัดเจนว่าเสือก็คือเสือ
แต่ว่าตอนนี้เสือก็ต้องจำศีลก็หัวเราะว่าพ่อ

ต้องร้อนหนาวนิดนึงนะคะ
นี่ก็เป็นแบบว่าการแถลงข่าวของแท็กพระรันยู
ชี้แจงว่าจริงแล้วไม่ได้แต่งงานฟ้าลงฟ้าแลบอะไรเลยนะ